มาต่อกันด้วยประเด็นทางการเมืองกันบ้างนะครับ
หลังจากที่ทางพรรคก้าวไกลนั้นมีมติขับหมออ๋องออกจากพรรคครับ
เพื่อจะได้ว่าให้หมออ๋องนั้นสามารถดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานสภาต่อไปได้
เหตุการณ์นี้ทำให้มีหลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากครับ
ฝั่งที่อยู่ตรงข้ามกับพรรคก้าวไกล รุมขย่ำกันอย่างหนัก
คำถามคือว่าคนที่ออกมาทวงถามหาจริยธรรมทางการเมืองในช่วงเวลาแบบนี้
เหมาะสมหรือไม่หาคำตอบจากรายงานครับ
การเรียงหน้าของบรรดาตัวตึงที่ออกมารุมขย่ำพรรคก้าวไกล
กรณีกรรมการบริหารพักมีมติขับหมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดา
รองประธานสภาคนที่หนึ่งออกจากพรรค
เพื่อให้สามารถอยู่ในตำแหน่งรองประธานสภาต่อไปได้
พลาดเมื่อไหร่ก็ต้องขยี้ให้จมพระสุธา
แต่มาตรฐานของพักการเมือง

ตัวเองเนี่ยไปตำหนิทั้งสังคม
ตำหนิทั้งพักการเมืองอื่น
ถึงเวลาอยากจะได้ตำแหน่งได้อำนาจ
ทำอะไรเขาไม่ได้ต่างกับคนอื่น
เราไปโจมตีกล่าวหาคนอื่นว่าปลาใสหาเสียง
แต่ตัวเองกลับทำในเรื่องที่เหมือนกล่าวหาคนอื่น
เพราะพฤติกรรมที่กระทำเนี่ยมันเป็นนิติกรรมอำพาง
แล้วตัวเองเป็นพักการเมืองที่ประกาศถึงมาตรฐานทางการเมืองสูงกว่าคนอื่น
เพราะฉะนั้นเห็นว่าคนอื่นทำแบบนี้แล้วตัวเองจะต้องทำด้วย
ซึ่งไม่ควรจะทำโดยเด็ดขาดไป
ไปมามาทั้งในสภาและนอกสภาเขาก็จะกล่าวหาว่าพักนี้ไม่ได้ต่างอะไรกับพักการเมืองอื่น
เวลาอยากได้อำนาจอยากได้ตำแหน่งอะไรก็อ้างได้
การขยี้ว่าพรรคก้าวไกลอยากได้อำนาจจนต้องทำเหมือนที่เคยกล่าวหาคนอื่นไว้
ถือเป็นนิติกรรมอำพรางทั้งที่เคยประกาศมาตรฐานทางการเมืองไว้สูงกว่าคนอื่น
สุดท้ายก็ทำเหมือนคนอื่นเช่นกัน ดังนั้นจึงไม่ใช่การเมืองใหม่แบบตรงไปตรงมาตามที่ปากพูด
ถามว่าการเมืองแบบตรงไปตรงมาคืออย่างไร หากดูการชี้แจงของหมออ๋องปฏิพัฒน์จะเห็นว่า
เป็นการชี้แจงอย่างตรงไปตรงมาในเมื่อยังอยากทำงานในตำแหน่งรองประธานสภา
เพื่อทำตามสัญญาที่ได้ให้ไว้กับประชาชนและรัฐสภาว่าจะทำให้สภามีประสิทธิภาพและโปร่งใส
จึงตัดสินใจจะทำหน้าที่ต่อในตำแหน่งรองประธานสภา
แต่การทำเช่นนั้นจะไม่สามารถทำได้หากยังเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล
และพักเก้าไกลเองก็ต้องการตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านเพื่อขับเคลื่อนงานการเมืองเช่นกัน
เมื่อคิดเห็นต่างกันเช่นนี้การแยกทางกันเดินก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องประหลาดแต่อย่างใด
ในเมื่อเป้าประสงค์ต่างกันต่างกันเพียงว่าเป็นการจากกันไปตามความฝันของแต่ละฝ่าย
โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีความขัดแย้งต่อกัน
ถ้าผมตัดสินใจเลือกทางในการลาออกจากการเป็นรองประธานจะส่งผลกระทบต่อการขับเคลื่อนวาระ
ที่ผมได้ให้คำมั่นสัญญาไว้กับประชาชน และให้คำมั่นสัญญาไว้กับสภาผู้แทนราษฎร
เพราะฉะนั้นผมจึงตัดสินใจหลังจากที่พรรคก้าวไกลได้มีกรรมการบริหารชุดใหม่
ผมจึงแสดงความจำนงว่าผมต้องการจะทำหน้าที่ต่อ ในฐานะของรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง
ทำให้ผมไม่สามารถเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลได้อีกต่อไป
และผมจะเดินหน้าในการตรวจรับสภาให้ไม่มีการทุจริต
ให้มีความรับผิดชอบต่อความล่าช้า
และจะทำให้ประชาชนรู้ว่างบประมาณจากภาษีของประชาชนนั้นเป็นประโยชน์ของใคร
การที่พักเก้าไกลชนะการเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งแล้วไม่ได้เป็นฝ่ายบริหาร

ทั้งที่ควรจะได้ควรจะเป็นตามระบอบประชาธิปไตย
ก็เป็นเรื่องวิปริตทางการเมืองอยู่แล้ว
หากจะยกกรณีนี้มาถามหาจริยธรรมทางการเมืองก็คงต้องถามกลับไปว่า
แล้วนักการเมืองพักการเมืองแม้กระทั่งสวที่ไม่ยึดกติกา
จนทำให้ระบอบประชาธิปไตยบิดเบี้ยวไม่ขาดจริยธรรมมากกว่าหรือ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน